อีกไม่กี่วัน สิบหก เมษายนนี้
แต่ว่างวดนี้เนี่ยยังขายไม่หมดนะ

ขยายเวลาเปิดให้สั่งซื้อสั่งจอง
จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับ

ภาครัฐก็ดีภาคเอกชนก็ดีนั้นก็เข้าร่วมอวยพร
เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองสลากครับ
ในงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ก็มีตัวแทนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้าไปร่วมแสดงความยินดี
และร่วมบริจาคเงินแก่สำนักงานสลาก เช่นนางสาวเสรียงอัศววุฒิพงศ์
หรือเจ๊เสรียงนะครับคนนี้ครับเจ้าของบริษัทสลากมหาลาภ
ที่ร่วมบริจาคเงินในครั้งนี้ด้วย แล้วก็เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ส่วนการเปิดจำหน่ายสลากในโครงการสั่งซื้อและจองล่วงหน้าสลาก
ที่เปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า เมษายนพลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยอมรับนะครับ สลากงวดนี้เนี่ย
ยอดการสั่งซื้อสำหรับ สิบหก เมษายนยังขายไม่หมด จึงยังไม่ได้เปิดให้สั่งจองสลาก
ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม และจะให้ขยายเวลาเปิดซื้อเปิดจองสลากในงวด
ที่จะออกรางวัล สิบหก เมษายนเนี่ยนะครับ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ ยืนยันว่า
แม้จะมีสลากเหลือแต่จะไม่กระทบกับเงินรางวัลและยังคงพิมพ์สลากงวด
ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ แต่ในการประชุมคณะกรรมการสลากวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้
จะหารือถึงสถานการณ์การซื้อขายสลากแล้วก็จะปรับให้สอดคล้องกับสภาพ
ปัจจุบันอีกครั้ง และอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับว่าวันนี้เจ๊เสรียงปรากฏตัว
ก็ทำให้สื่อต่างๆเนี่ยสนอกสนใจครับ เจ๊เสรียงเจ้าของบริษัทสลากมหาลาภ
จำกัดเป็นอดีตหนึ่งในห้าเสือกองสลากก็ออกมาประเมินออกมามองนะครับ
ว่าที่สลากขายไม่หมดเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการบริหารจัดการที่ต้องแก้ไข
ไม่ใช่ปรับลดหรือเพิ่มสลากในระบบตามคำเรียกร้องของผู้ค้า
โดยพร้อมจะให้ข้อมูลกับสำนักงานสลากเพื่อนำไปแก้ไขด้วยนั่นเองครับ